คุณผู้ชมค่ะมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะครับ
คุณพ่อคนหนึ่งอยู่ที่จังหวัดนครนายกนะคะ
มาร้องกับกู้ภัยมาร้องกับนักประดาน้ำ
บอกว่าไปช่วยลูกชายของเขาหน่อยเถอะ

กระโดดน้ำฆ่าตัวตายที่คลองแห่งหนึ่ง

ทีนี้ฝั่งนักประดาน้ำเอ่ยฝั่งกู้ภัยเอ่ย
เขาก็ช่วยกันค้นหาจนถึงตอนนี้เนี่ยยังไม่พบนะคะ
ว่าที่สุดแล้วรอดหรือไม่รอด
กระโดดน้ำตามที่พ่อสันนิษฐานจริงหรือเปล่า
ถามว่าพ่อล่ะฝั่งพ่อทำอะไร
ฝั่งพ่อก็คือนายสุชินกับจันทรวงศ์นะคะ
อายุหกสิบเจ็ดปีเป็นชาวบ้านตะมนต์ท่าทราย
อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกก็ช่วยกัน
คือทำอะไรไม่ได้สิ่งที่ทำได้คือนี่แหละค่ะ
จุดทูบบนบานสารกล่าวเจ้าที่เจ้าทางตามความเชื่อ
เพื่อให้เจ้าหน้าที่เปิดทางให้กู้ชีพ
นักประดาน้ำดำเนินการค้นหาลูกชาย
ก็คือนายพัฒระ ขออภัยค่ะนายพัทรชรินกาบจันทวงศ์อายุสามสิบสองปี
หลังจากที่คุณพ่อคาดว่าน่าจะกระโดดน้ำในคลองใกล้บ้าน
ฆ่าตัวตายเมื่อคืนที่ผ่านมา
คุณพ่อบอกด้วยนะคะว่าเมื่อช่วงค่ำเมื่อวานนี้
ลูกชายขึ้นไปบนบ้านแล้วก็ตัวเองก็เดินตามขึ้นไป
แล้วก็บอกลูกว่าให้ตั้งใจเรียนนะ
จากนั้นก็ลงมานอนนะคะแล้วก็ไม่ได้เอกใจอะไร
เพราะมันไม่มีสัญญาณบ่งชี้อะไรว่าลูกจะไปก่อเหตุแบบนี้
จากนั้นสักประมาณสี่ถึงห้าทุ่มตัวเองได้ยินเสียงเปิดประตู
จนเช้านะคะลุกขึ้นมาทำกับข้าวกับปลาตามปกติ
แล้วก็เดินไปดูที่ห้องนอนของลูกชาย
แต่ไม่พบตัวลูกชายนะฮะก็เลยตัดสินใจออกตามหา
ไปที่สวนมะดันค่ะไปพบรองเท้าของลูกชาย
อยู่ริมคลองแล้วก็มีรอยทางลงเนี่ย
คิดว่าลูกน่าจะเดินลงไปในคลองนะฮะ
จึงแจ้งให้ผู้ใหญ่บ้านรับทราบพร้อมกับประสานกู้ชีพ
มาดำเนินการค้นหาตัวลูกชายค่ะ
ก็เครียดเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวนั่นแหละครับ
เขาหายไปตั้งแต่กี่โมงครับ ก็

ห้าทุ่มอะไร แล้ว ประมาณนั้นนะ ลุงมาเจอ

กินข้าวแล้วก็เดินมาเนี่ยสงสัยก็ลงมาดูเนี่ยเจอ
เจอรองเท้า เจอรองเท้าแล้วเจออะไรเพิ่มเติม
ไม่เจอเลยเจอรอยเท้าที่ลงไปนั่นแหละ
แล้วก็ไปบอกลูกบอกเมียแค่นั้นแหละ
ทีนี้สาเหตุของการคิดสั้นเนี่ยนะคะ
ก็น่าจะมาจากความเครียด
ที่ผู้ก่อเหตุเนี่ยเพิ่งเลิกรากับภรรยาได้ไม่กี่วัน
ออกจากงานช่วงก่อนปีใหม่
คาดว่านี่แหละค่ะก็เลยทำให้มีความเครียดสะสม
เบื้องต้นทางกู้ชีพแล้วก็นักประดาน้ำ
ตอนนี้ก็ยังคงค้นหาร่างของนายพัทรชรินอย่างต่อเนื่องนะคะ
เดี๋ยวมีความคืบหน้าเรารายงานให้ทราบค่ะ